ไปดูข่าวต่อไปนี้กันหน่อยนะฮะคนเรานี่นะรู้หน้าไม่รู้ใจ
อันนี้มันใช้ได้จริงนะมีคุณตาคนหนึ่งเขาเปิดร้านขายของชำ
ก็จะมีคนแวะเวียนไปซื้อของคนก็เป็นคนในชุมชนในหมู่บ้าน
แล้วก็รู้จักกันมาเป็นอย่างดีนะก็ทักทายกัน
สักพักหนึ่งนะฮะก็เข้าไปซื้อของแล้วไปเห็นว่ามือถือของคุณตาเขาวางเอาไว้
ทำเป็นชวนคุยแล้วก็ไปฉกมือถือเข้าไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณตาเขาก็รู้สิเขาเห็นจากกล้องวงจรปิดตามไปเอาคืนถึงบ้านเลยนะ
ยังไม่รู้แบบไม่รู้ไม่เห็นอะ อ้างว่าเขาไม่ใช่ไม่ได้ขโมยไป
ไม่รู้ไม่เห็นอย่ามาอะไรกับผมอะไรอย่างนี้
กล้องไหมล่ะ นี่กล้องชัดเจนขนาดนี้คุณผู้ชม
นะฮะเนี่ยก็ทำทีเป็นเข้าไปซื้อของร้านขายของชำตอนแรกยืนสูบบุหรี่ก่อน
เหมือนเขาไปเห็นว่าเอ๊ะมีมือถือของคุณตาเขาวางไว้บนตู้กระจกนะ
หยิบไปแล้วครับหยิบไปแล้วแล้วทำเป็นไปยืนชวนคุยอย่างนั้นอย่างนี้ตีเนียน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมือเนี่ยคว้าไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เดินออกจากร้านไป
ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะฮะหามรู้ไหมกล้องวงจรปิดมันจับภาพได้นี่
ผู้ชายคนเสื้อน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมวงกลมสีแดงเนี่ยหยิบมือถือไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะร้านนี้เป็นร้านขายของชำอยู่ที่ตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเทรา
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณตาพุ่มอายุแปดสิบปีคนก่อเหตุเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะอายุสี่สิบกว่าปีเนี่ยแหละครับนะคุณตาพุ่มบอกว่าก็เป็นเพื่อนบ้านกันรู้จักกันก็มาซื้อของเป็นประจำนะแต่พอเอาภาพไปให้เขาดูแล้วเนี่ยเดินตามไปที่บ้านก็ทำเป็นเฉยๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะฮะไปฟังเสียงคุณ

ปุ๊บคุณตาพุ่มก็เลยอะไปแจ้งความแล้วกันเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะหลักฐานก็ชัดเจนนะครับ